เราไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นที่สวทพิษณุโลก
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยที่จังหวัดพิศนุโลก
เมื่อวานนี้ในช่างไฟฟ้าคนหนึ่งนะฮะในสถานีเนี่ยก่อเหตุยิงเพื่อนร่วมงาน
หนึ่งในนั้นก็คือพอสถานีวิทยุ
เสียชีวิตไปสามศพบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคนนะครับ
มูลเหตุเนี่ยทำไปเพราะอะไรอืมนี่นะเมื่อวานตอนควบคุมตัวได้เนี่ย
เขาก็พูดเอาไว้ประมาณหนึ่ง ใช่ค่ะพูดคร่าวเอาไว้ว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
เป็นเรื่องของปัญหาที่ทำงานแต่วันนี้คนก่อเหตุให้ข้อมูลอย่างละเอียดเลยนะคะ
ว่าสาเหตุที่ทำให้เขาคับแค้นใจแล้วไปก่อเหตุนี้คืออะไร
เพราะวันนี้เจ้าหน้าที่พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
แต่นี่คือมุมการกล่าวอ้างของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนะ
เดี๋ยวไปฟังนะครับตอนที่เขารับสารภาพกับเจ้าหน้าที่นะครับว่าเขาบอกถึงมูลเหตุว่ายังไงบ้าง
ผมไม่เจอแล้วผมก็จะมาตามเขาให้ไปดู
ว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดว่าออสตินมันคืออะไร แล้วผมจะรู้ไหม แล้วเมื่อก่อนคือเขาเขาเขากดดันที่ตรงไหน โอ้ ก็อย่างที่ผมบอกอะ ก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยว่า อยู่ดีๆอะผมนั่งคุยกันเฮฮาอยู่ดีๆ
เฮ้ยทำไม อยู่ดีๆหน้าขมึงทำไมแตะไม่ได้ใช่ไหม
อะไรนิดอะไรหน่อยไม่ได้ใช่ไหม นั่นคือคนที่เสี่ยม เสียบ ส่วนคนเล็กที่ตายอยู่ในซอก
อ่าก็คือตกลงทั้งสองคนเลยที่เราแค้น คือสรุปว่าคนนี้เขาก็รู้ว่าผมไม่ปล่อยแน่
เมื่อละจากตรงนี้เขาวิ่งเข้าห้องผมก็ตามเข้าไปผมตามเข้าไปนั่นแหละ
ที่เขาหลบหลบอยู่ข้างประตูแล้วเขาก็ใส่โถมออกมาผมก็ต้องนั่นไป
กำดัดกันไปข้างในแล้วพอออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
ผอนี่คือผมเดินออกมาข้างนอกผมไม่รู้ว่าพออยู่ตรงไหนหรอก
แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะว่ามีการหักข้อมือ
กันอยู่ อืม ก็เลย แล้วแล้วช่วงนั้นผมก็มือยันยันคางไว้ ตอนนี้ผมรู้ในกระเป๋ามันจะมีมีด เป็นมีด
หมอนะพูดง่ายผมไม่ได้คิดไว้เนี่ยนะคือเป็นมีดที่ไว้คือยังไงพกอ่าเป็นไสยศาสตร์ผมเป็นคนชอบของแบบนี้ ตรงนั้นต่างหากที่ถามว่าคือถ้าปืนหลุดไปหาเขาผมก็ตาย ถ้าเขาแจ้งปืน อ่ามันก็คือและตอนนั้น มืออีกมือหนึ่งจ้วงได้ผมทำภารกิจเสร็จนั่นคือผมโทรบอกครอบครัว
นี่ฮะคำให้การลักษณะเหมือน
เปิดเผยปมในใจระบายความเครียดแค้นในใจ

นายช่างไฟฟ้าชำนาญงานตำแหน่งในช่างเครื่องส่ง
ประจำสถานีวิทยุสวทพิศนุโลกวัยห้าสิบเก้าปี
ตอนช่วงที่อยู่ในรถที่เจ้าหน้าที่คุมตัวไปเนี่ยนะ
ระหว่างไปทำแผนแล้วก็พากลับมาที่สถานีตำรวจเนี่ย
ช่วงเวลาหนึ่งเขาก็บอกกับเจ้าหน้าที่ว่า
เนี่ยก่อเหตุกับคนนั้นเพราะอย่างนี้

หรือรวมทั้งกระทั่งกรณีของผู้อำนวยการสถานีวิทยุ
ที่ก็ถูกยิงเสียชีวิตไปด้วยนะครับ
ถ้าฟังจากในคลิปตรงนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
จะเห็นว่าปมเหตุที่ในวิมบอกกับเจ้าหน้าที่เนี่ย
อกจากความเครียดสะสมจากความขัดแย้งเรื่องงานแล้ว
เขาได้บอกถึงปมเริ่มต้นจริงเนี่ยนะฮะว่ามันมาจากเรื่องของ
เครื่องมือเครื่องหนึ่งเป็นเครื่องมือวัดสัญญาณไฟฟ้าหม้อแปลงอากาศนะฮะ
ที่เขาเรียกว่าออสซิล นะตรงเนี้ย คือความจริงเนี่ยมีปัญหาเรื่อง
ความขัดแย้งเรื่องงานกันอยู่แล้วแต่ที่เกิดเหตุเมื่อวานเนี้ย
เพราะเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องมือวัดสัญญาณไฟฟ้าหม้อแปลงแกนอากาศ
นายวิมเนี่ยอ้างว่านายจิรวุฒิสุเมธเทพานัน
ช่างไฟฟ้าอาวุโสซึ่งเป็นหัวหน้างานของเขาเนี่ย
โทรไปต่อว่าแล้วก็ถามหาว่ามันหายไปไหนนะ
พอในวิมไปหาเจอตั้งใจจะบอกว่าเจอแล้ว
แต่สุดท้ายก็กลับถูกต่อว่าถูก เมินเฉยหรือว่ามองด้วยสายตา
แบบที่ลักษณะ ไม่ค่อยที่ทำให้เขาเนี่ยพอใจอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยแบบอ้างว่าเนี่ยมันก็เป็นความเครียดสะสมอะไรด้วย
ก็เลยก่อเหตุยิงอืมอ่าพอยิงคนที่หนึ่งไปยิงคนที่สอง
ที่เขาเป็นกรณีปัญหาอะไรกันอยู่ต่อเนื่องไปถึงคนที่สามคนที่สี่อะไรอย่างนี้ ค่ะ
ทีนี้ค่ะตำรวจก็ควบคุมตัวในวิมผู้ต้องหาคนนี้
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพตั้งแต่เก้าโมงเช้านะคะ
ก็มีตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบกว่าห้าสิบนายคอยคุ้มกันและกั้น
ไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าพื้นที่ค่ะจุดแรกที่ทำแผน
เป็นจุดที่ในวิมผู้ต้องหาใช้ปืนยิงนายจิรวุฒิสุเมธเทพานันอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ช่างไฟฟ้าอาวุโสค่ะอันนี้คือจุดแรกเลยนะคะ
จุดที่สองบริเวณห้องควบคุมเครื่องส่งที่ยิงนายภูมิสรันพันภูมิ
อายุห้าสิบห้าปีในช่างอาวุโสเสียชีวิตในสภาพนั่งฟุบ
อยู่หลังตู้ไฟในห้องจัดรายการวิทยุ ส่วนอีกจุดหนึ่งค่ะ
อยู่ที่บริเวณด้านหลังอาคารสวทพิศนุโลกที่ตัวในวิมผู้ต้องหา
ใช้ปืนยิงแล้วก็ใช้มีดหมอแทงนายสานิตบุตรมังกูลอายุหกสิบปีผู้อำนวยการสวทพิษณุโลกนะคะ ครับ
หลังจากฆ่าสามคนเรียบร้อยในวิมก็วิ่งไปนั่งพัก
อยู่ในอาคารเครื่องส่งแล้วก็นั่งรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ตรงนั้น

ตำรวจบอกว่าก็ใช้เวลาไม่นานประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ในวิมก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่โดยดีค่ะ

ประมาณสองสามนัด โน่นครับผมแค่ไม่โดนตัวเอง ก็กดกันอยู่อย่างนี้ครับ ก็คืออยู่ที่ว่าใครอยู่บนเหลือผมไม่ได้ตามผมอะเดินมาดูว่ามีใครมีใครเหลือไหม
นี่นะคะในแต่ละจุด
แล้วก็มีการใช้มีดที่บอกว่าเป็นมีดศัยศาสตร์มีดหมอของเขาด้วย

ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งเป็นการสรุปตามคำให้การของในวิมผู้ต้องหาและ
การสรุปจากการที่เจ้าหน้าที่นำตัวในวิมไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้ค่ะในวิมเดินไปหานายจิราวุฒิเพื่อจะบอกว่า
เจอเครื่องที่เป็นเครื่องวัดสัญญาณไฟฟ้าหม้อแปลงแกนอากาศนะคะ พ อืม
ไปถึงพบนายเจรวุฒิกำลังปรับกล้องวงจรปิดอยู่ที่บริเวณห้องโถง
ครับ อยู่กับนายภูมิสารันค่ะจุดนี้ในวิมบอกว่า
รู้สึกว่าอีกฝ่ายพูดจาหาเรื่องก่อน อืม
ก็เลยหยิบปืนออกมาจากกระเป๋ายิงใส่เลยนะคะ
ยิงใส่นายเจรวุฒิและนายภูมิสารันนายเจรวุฒิล้มลงเสียชีวิตทันที
นายภูมิสารันวิ่งไปหลบในห้องส่งสัญญาณเสียง พอเข้าไปทั้งคู่สู้กันค่ะ
มีการผลักกันไปมานายภูมิสารันไปหลบอยู่หลังตู้ไฟ
แต่สุดท้ายก็ถูกยิงเสียชีวิตที่จุดนี้ ครับ
ระหว่างที่ในวิมเดินออกไปจากห้องออกอากาศไปเจอกับในปรุงจันแดงอายุห้าสิบหกปี
ก็ยิงนะคะคือในวิมอ้างว่าที่ยิงในปรุงเนี่ย
ตั้งใจจะยิงเพื่อปิดปาก แต่ในปรุงก็วิ่งหนีออกไปขอความช่วยเหลือ
นี่นะคะ บาดเจ็บสาหัสค่ะ ก็เลยบาดเจ็บ คือในปรุงเนี่ยไม่ได้มีคู่กรณีขัดแย้งอะไรกับผู้ต้องหา
แต่ว่าบังเอิญเดินเข้ามาพอดี ใช่แล้วก็เห็นเหตุการณ์พอดี
ในวิมเลยอ้างว่ากลัวว่าในปรุงจะไปบอกคนอื่นก็เลยยิงปิดปาก
แต่ในปรุงบาดเจ็บนะคะหลังจากนั้นในวิมผู้ก่อเหตุเดินสำรวจดูรอบรอบ
เขาบอกว่าที่เดินดูรอบเนี่ยเพื่อสังเกตเห็นว่าเอ๊ะใครเห็นเหตุการณ์ไหม
อืมมีใครอยู่อีกบ้างไหมครับพอไปถึงสนามย่าด้านหลังของอาคาร
ก็พบกับผอสานิทนะคะ จุดนั้นมีการต่อสู้กันแย่งปืนกัน ครับ
ในวิมอ้างว่าปืนลั่นค่ะแต่ปืนลั่นไปสองถึงสามนัดเลย
แล้วก็อ้างว่ากลัวผอจะแย่งปืนไปได้ถ้าผอแย่งปืนไปได้ตัวเอง
จะเป็นฝ่ายถูกยิงเองครับก็เลยพยายามยื้อกันอยู่ตรงนั้น
ก็เลยคว้ามีดหมอในกระเป๋าจ้วงแทงผอจนเสียชีวิตนะคะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามคำให้การของผู้ต้องหาและการทำแผนนะคะ
มเรื่องที่เกิดเหตุนี้นะคะในวิมก็บอกว่าคือตัวเขาเนี่ย
เข้ารับราชการที่สวทพิศนุโลกตำแหน่งช่างไฟฟ้าสื่อสาร
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปด มีการปรับตำแหน่งสองครั้ง
ตลอดยี่สิบห้าปีที่เขาทำงานด้วยความทุ่มเทเขาถูกนายจิรวุฒิ
ตำหนิเรื่องการทำงานบอกว่าชอบทำของหายไม่รักษาของ
ในภูมิสารันคอยเสี่ยมอันนี้ผู้ต้องหาอ้างนะคะครับ

นายภูมิสารันชอบเสี่ยมให้เขาโดนว่า ตัวผอในวิมบอกว่า
ไม่ได้ตั้งใจฆ่าแต่จากการสอบถามรอปภ.
ของสถานีวิทยุแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานของในวิม
ที่ผอมีคำสั่งย้ายให้ออกจากบ้านพักหลังเดิม
อาศัยอยู่ด้านหลังสถานีเพื่อเตรียมลื้อถอนค่ะ

นี่นะคะทีนี้ค่ะมีอีกประเด็นนึง

เขามีอาการป่วยที่ต้องกินยาระงับประสาทจริงไหม ผม ก็จะรับ
เพราะว่ารอปภของสถานีวิทยุให้ข้อมูลไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี่นะคะ
ที่บอกว่าในวิมเขาต้องกินยาระงับประสาทมาตั้งสามปีแล้วเนี่ยค่ะ
ตำรวจให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่า
คือยาที่ในวิมกินมาหลายปีแล้วก็กินก่อนที่นายจิราวุฒิจะไปถามเรื่องเครื่องออสซิลเนี่ยนะคะ เป็นยารักษาโรคเกี่ยวกับโรคความดัน และโรคหัวใจ ครับ
ไม่ใช่ยาระงับประสาทอาการป่วยทางจิตทางประสาท
คือในวิมเนี่ย สารภาพกับตำรวจบอกว่าพอก่อเหตุยิงเพื่อนร่วมงานแล้วก็ผอสถานีวิทยุ
จนเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บไปแล้วเนี่ยนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยได้โทรไปหาครอบครัวนะ
แต่ว่าคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ข้างในอย่างผู้จัดรายการวิทยุหรือว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายอื่น
เป็นผู้หญิงที่ในวิมเขาไม่ยิงเนี่ยเขาก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วล่ะ ใช่ค่ะ
แต่ในวิมบอกว่าได้โทรไปหาครอบครัวก็คือโทรไปหาภรรยา
แล้วบอกว่าพี่จะไปแล้วนะค่ะแต่ภรรยาเนี่ย
บอกว่าขอร้องว่าอย่าเลยอย่าทำแบบนั้นเลยขอให้สู้ความจริง
ก็เลยตัดสินใจขอเผชิญหน้ากับความจริงแล้วก็ยอมมอบตัวกับตำรวจ
บอกว่าก็สารภาพว่ายิงอะนะทำทั้งหมดเนี่ย
คนทั้งบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต แต่ทีแรกตัวเองตั้งใจว่า ค่ะ
จะฆ่าตัวตายอยู่เหมือนกัน แต่ภรรยาขอร้องเอาไว้
ทีนี้ค่ะจากเหตุการณ์นี้นะคะตำรวจบอกว่าแจ้งข้อหานักเลยนะคะ
แจ้งข้อหาในวิมสี่ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพาอาวุธปืนและยิงปืน
โดยไม่ได้รับอนุญาตคัดค้านการประกันตัว
เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนขวัญค่ะครับ
ว่าผู้ต้องหาจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ก็จะต้องส่งตัวในวิมฝากค้างต่อสารจังหวัดพิศนุโลกในวันถัดไปนะคะ
ครับ นี่คือคดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นนะฮะ
ในสถานีวิทยุที่จังหวัดพิศนุโลกนะครับ
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหามาทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คุมตัวกลับไปที่สถานีตำรวจ
นะฮะทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งครับ
ท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอนนะคนนี้ฮะเธอบอกว่าเธอเป็นร่างทรงนะ
เธอบอกว่าเธอคือร่างทรงพระแม่ธุรคา เป็นพระแม่ธุรคาที่เป็นร่างทรงของปู่ศิวะ
อ่า บอกว่าอยู่ที่ตำหนักแห่งหนึ่งในจังหวัดพิศนุโลก
เดินทางมาที่สารเจ้าพ่อทะเลแก้ว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสวทพิศนุโลก โดยผู้หญิงคนนี้ที่บอกว่าเธอคือ
พระแม่ธุรคาที่เป็นร่างทรงของปู่ศิวะเนี่ยนะครับ ได้จุดทูบเก้าดอก
แล้วก็ท่องคาถาร่ายมนต์เธอบอกว่า เป็นคาถามนต์นะ
ที่เป็นภาษาไทยผสมกับภาษาเทพทำพิธีอยู่ตรงเนี้ย
ประมาณสิบนาทีครับท่านผู้ชมครับ
ปกติจะหามาติจะหาปะจะ โอมอีกติอิทหานามัสสิวายโอมนมัสสิวายโอมนมัสสิวายปฏิหาตหาสุตุหะหาพวกเจ้ามีแต่ความสุขสลุกอีมาคือจิหาปกติจะหาปจิหาหาขอให้เจริญเจริญกันทุก
นี่ฮะ คือทำแผนเสร็จเราก็เจอพอดีเลย
ก็เลยต้องลองคุยดูหน่อยนะครับขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ทุกผู้ชมครับอ่าแต่ว่าบังเอิญ
เจอผู้หญิงคนนี้มาพอดีนะครับแล้วเธอบอกว่าเป็นร่างทรงนะครับ
หลังจากที่ทำพิธีตรงนี้เสร็จนะครับร่างทรงคนนี้นะฮะ
บอกว่าระหว่างที่นั่งสมาธิอยู่ที่ตำหนักเธอได้สื่อสารกับพ่อปู่ศิวะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เธอเป็นร่างทรงให้นะฮะ
ซึ่งมาบอกว่าให้เธอเนี่ยก็คือพระแม่ธุรคาเนี่ย
ให้รีบเดินทางมาที่สวทพิศนุโลกโดยด่วน หลังจากที่เกิดเหตุยิงกันเสียชีวิต
สามศพนะเพราะที่นั่นมีวิญญาณกำลังเดือดร้อน
ต้องการความช่วยเหลือเธอก็เลยรีบเดินทางมาที่สวทพิศนุโลก
นี่นะฮะเธอบอกว่าเธอมาถึงเนี่ย
สื่อสารกับเจ้าพ่อทะเลแก้วซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของสวทพิศนุโลก

อย่างที่ท่านเห็นก่อนหน้านี้ แล้วเธอบอกว่าเธอสัมผัสได้ว่า
ที่นี่มีอสูรร้ายอยู่เป็นจำนวนมากโดยเฉพาะที่ประตูทางเข้า
จะมีอสูรร้ายตัวใหญ่ยืนคอยป้องกัน
ไม่ให้ใครเข้ามาช่วยเหลือคนข้างในสวทแล้วระหว่างทำพิธีอยู่
พระแม่ธุรคาคนนี้ยืนยันว่าได้สื่อสารได้กับดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิต
ทั้งสามศพ ที่ถูกยิงเมื่อวานนี้ค่ะนะ
เธอบอกว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าผู้หญิงคนนี้เธอบอกว่าพอสานิทเนี่ย ดวงวิญญาณของพอสานิทมาบอกกับเธอว่า
ถูกสะกดวิญญาณอยู่เพราะมีดที่ถูกในวิมผู้ต้องหาใช้แทงเนี่ย
เป็นมีดหมอเป็นมีดที่มีวิชาอาคมมีมนต์ดำ
คือในวิมเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ชื่นชอบฝักไฟด้านนี้เลยพกมีดหมอติดตัว
ตอนที่ต่อสู้แย่งปืนแล้วก็ไม่แน่ใจว่าพอจะแย่งปืนได้ก่อนหรือเปล่า
ก็เลยใช้มีดหมอที่พกติดตัวแทงไปก่อนเนี่ยฮะ ร่างทรงคนนี้อ้างว่า
เพราะว่าถูกใช้มีดหมอแทงนะ แล้วคนที่ถูกฆ่าด้วยมีดหมอ
จะถูกตรึงดวงวิญญาณไม่ให้ไปไหนไม่ให้ไปผุดไปเกิด
พอสานิทมาบอกว่าอยากออกไปข้างนอกอยากจะไปหาครอบครัว
ในฐานะที่เป็นร่างทรงเป็นพระแม่ธุรคา
ได้ทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณของผู้ตายทั้งสามให้เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากพื้นที่นี้หมดแล้วที่สวทพิศนุโลก
นะนอกจากนี้ครับเธอยังบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมีขุมนรก
มีอสูรร้ายหนีขึ้นมาบนโลกเยอะทำให้ในปัจจุบันมีเหตุฆ่ากันรุนแรงแบบไม่เว้นเดือน
แล้วเชื่อว่าเหตุการณ์แบบนี้จะต้องเกิดขึ้นอีก
ส่วนตัวในวิมผู้ก่อเหตุเธอดูแล้วเธอบอกว่าขณะก่อเหตุ
ผู้ต้องหาไม่ได้คุ้มคลั่งแต่ถูกอสูรร้ายเข้าสิงแล้วบังคับให้ฆ่าคน
จะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะคนฆ่าไม่มีปัญหาแต่วิญญาณเข้าสิงร่างเขา
สิกติหา เป็นดวง วิญญาณ เขาสิงร่างเป็นอสูรนะลูกนะ วิญญาณ เขาสิงร่าง เขาเลย มีดที่เขาได้แทงเป็นมีดหมอ สิกติตหาดาลงคาถาอาคมกติตหาดชิติหิตหา บักกะแดงปัจจิตหา สะกด วิญญาณไหม
ตอนนี้ปู่ถอนสะกดให้หมดแล้ววิญญาณอยู่ปกติแล้วตอนนี้อยู่ปกติ อ่าเธอบอกเธอต้องมาทำหน้าที่ตรงนี้นี่นะ
ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนที่จะจากลากันไปเธอก็บอกอะไรไว้เป็นลักษณะแบบตัวเลขตัวเลข

ก็มาทำหน้าที่รักษาการแทนท่านผอสานิทที่เสียชีวิตนะครับ
พร้อมกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งสามศพนิมนต์พระจากวัด
ชบุรณะมาประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตกลับบ้านนะครับ
นี่นะฮะ ครอบครัวของผู้เสียชีวิตได้นำเสื้อผ้า
ซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนมาวางไว้ที่จุดที่แต่ละคนถูกยิงจนเสียชีวิต
โดยมีการโยงสายสินเพื่อให้พระได้สวดพระอภิษฐรรมให้เจ็ดคัมภีร์
แล้วก็บทสวดมาติกาบังสุกุล หลังจากนั้นได้ร่วมกันกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล
แล้วก็ให้ญาติญาติเนี่ยได้บอกกล่าวกับดวงวิญญาณของแต่ละท่าน ให้กลับบ้านไปพร้อมกัน สัพเพปุเรนตุสังฆปาจัน นี่นะฮะ
ส่วน นางสาวพันนีศัสดีแพงผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตสี่
บอกว่าในวิมเนี่ยตามข้อมูลคือมีปัญหาไม่พอใจกับนายจิรวุฒินะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของข้าวของเครื่องใช้ในสำนักงานในสถานีวิทยุนะครับ
เรื่องการเก็บของแล้วของหายอะไรอย่างนี้ซึ่งเป็นปัญหามานานแล้ว
ล่าสุดก็คือที่ผู้ต้องหาเขาบอกกับตำรวจนั่นแหละ

ว่าตัวแปลงสัญญาณตัวนี้หายไปไหน
ตอนนี้สันนิษฐานกันว่ามันอาจจะเป็นช่วงรอยต่อ
ที่มีช่างแอร์มาล้างแอร์ที่สถานีวิทยุก่อนหน้านี้ก็ได้
อาจจะมีการขยับตัวแปลงสัญญาณที่เก็บอยู่ข้างในอาคารตรงนี้

ทำให้ทางนายจิราวุฒิ หาไม่เจอ
แล้วในวิมก็ถูกตำหนิเรื่องการทำงานอยู่หลายครั้ง

คือทางผู้ที่เขาดูแลพื้นที่บอกว่าก็รู้สึกสลดใจ
โดยเฉพาะกรณีของนายภูมิสารัน
ซึ่งความจริงออกเวรไปแล้ว
แต่ตอนนั้นกลับเข้ามาพอดีนะฮะเมื่อวานนี้
กลับเข้ามาที่สถานีวิทยุพอดี
ก็เลยถูกยิงเสียชีวิตไปด้วย
ส่วนเรื่องที่ผอสถานีนะฮะก็คือ
พอสานิทท่านถูกใช้มีดหมอลงอาคมแทง
นะครับ ความจริงแล้วมีดที่นายวิมใช้ทำงานและพกติดตัวตลอดเนี่ย
มีดเล่มนี้อาจจะมีมนต์ดำ
แต่ว่าในวิมไม่ได้เล่นของหรือว่ามีวิชาอาคมอะไรนะครับตามข้อมูลที่ทาง ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตสี่ท่านบอกเนี่ยคือตัวในวิมเนี่ยไม่ได้มีวิชาอาคมเล่นของมนต์ดำอะไรแต่ว่าตัวมีดเนี่ย
จะมีไม่รู้ไปได้มีดมาจากไหนอะไรยังไง

สาเหตุที่ใช้มีดแทงคาดว่าช่วงนั้นกระสุนปืนเนี่ยอาจจะหมดหรือไม่ก็ แย่งปืนกันไปกันมา
แล้วก็ไม่รู้ว่าใครได้ปืนก่อนคืนหลังนายวิมก็เลยฉวยโอกาสใช้มีดแทงก่อนเนี่ยนะฮะ
ก็ตามคำให้การของผู้ต้องหาแต่แทงเขาแล้วก็ยิงด้วยนะ
เขตสี่ ได้ไป คุยกับในวิม ในห้องขังของสถานีตำรวจมาแล้ว แล้วก็บอกว่าในวิม
อารมณ์พาไป โดยเท่าที่ทราบในวิมไม่เคยก่อปัญหาในที่ทำงาน
ไม่เคยขู่หรือยิงปืนขึ้นฟ้าตามที่มีข่าวมาก่อนหน้านี้
มีเพียงแต่เจ้าหน้าที่คนเก่าที่เคยใช้ปืนยิงนก
แถวในพื้นที่ของสถานี
ลงคาถาอาคมไม่รู้แต่ว่ามีดเขามีอยู่ในกระเป๋า
เหมือนเขาเหมือนยิงไปหลายนัดแล้วอะ
เหมือนน่าจะจะหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยมีมีดเขาก็เลยมาเสีย
แต่ไอ้มีดนี่คือเป็นเครื่องรางของขลังของเขาเหรอ?
ใช่เขาเขามีเขายึดถือพวกนี้

มันก็อยู่ด้วยกันนะเนาะบางทีมันก็มันความคิดมันก็ไม่ใช่ตรงกันตลอด
มันก็อาจจะขับคิดต่างกันบ้าง
ปัญหานี้มันสะสมมานานเป็นปีไหมครับพี่?
ทุกแห่งมันปัญหาการทำงานมันน่าจะมีเหมือนกันหมดอะเนาะ
ความคิดมันอาจจะไม่ได้สอดคล้องไปทางเดียวกันหมดอะไรอย่างนี้
ความคิดคนนั้นอาจจะอยากจะทำนี่คนนี้ก็อาจจะทำนั่นอะไรอย่างนี้
ความคิดอาจจะไม่ได้จูนไปทางเดียวกันก็อาจจะมีขัดกันบ้างอะไรอย่างนี้
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งสามรายเดินทางไปรับศพ ที่นิติเวชโรงพยาบาลพระพุทธชินราชนะคะ
แน่นอนบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
บอกกับทีมข่าวว่าพ่อรับราชการในตำแหน่งในช่างอาวุโส
ที่สวทพิศนุโลกประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้ว
ที่ผ่านมาพ่อไม่เคยเอาเรื่องงานมาเล่าให้กับคนที่บ้านฟังเลยนะคะ

หลังเลิกงานกลับมาที่บ้านก็เหมือนคนปกติทั่วไป
ที่อาจจะเหนื่อยล้าจากการทำงานตามปกติ
ส่วนปัญหาความขัดแย้งกับคนในที่ทำงาน
ลูกชายบอกว่าไม่รู้จริง
แต่เท่าที่รู้พ่อก็ไม่เคยมีปัญหารุนแรงอะไรกับใครมาก่อน

ยืนยันว่าพ่อไม่ได้เป็นคนเจ้าระเบียบ
ไม่ได้ไปพูดจาเสี่ยมหรือให้ร้ายใคร
ตามที่ในวิมผู้ต้องหากล่าวอ้าง
ตัวลูกชายบอกว่าไม่เคยเจอในวิมค่ะ
ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องก่อเหตุขนาดนี้

เพราะยังไงในวิมก็ต้องรับผลกรรมที่ทำไว้
หลังจากนี้ทางครอบครัวก็จะต้องดูแลกันให้ดีที่สุด

ว่าถ้าวันหนึ่งพ่อไม่อยู่ให้ดูแลกันให้ดี
แต่ก็ไม่คิดว่าพ่อจะมาจากไปเร็วแบบนี้ค่ะ
เรื่องที่ทำงานผมไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาเป็นยังไง
เขาจะไม่เหมือนเอาเรื่องที่ทำงานมาในบ้าน
เขาก็แค่มาเหมือนกับวันนี้เหนื่อยประมาณนี้
เหนื่อยแกก็มานอนหรืออะไรประมาณนั้น
แล้วอยู่ที่บ้านเขาเป็นคนยังไงอะ
เป็นคนเจ้าระเบียบอะไรยังไงไหมคะ

ก็คือพ่อจะเป็นคนอารมณ์เย็นสบาย
มีอะไรมานั่งดูทีวีบ้างอะไรอย่างนี้
เหมือนพ่อเคยจะพูดเปลยมาไว้ว่า
ถ้าสมมุติวันหนึ่งแกไม่อยู่นะ
ก็คือเราก็ดูแลซึ่งกันและกัน

คือเขาชอบพูดเรื่อย
เรามองว่าเขาทำกับพ่อเราขนาดนั้น

แต่ผมมองว่าวันนี้พ่อผม เขาไม่อยู่แล้ว
เรายิ่งไปแค้นเขามันก็ยิ่งไปสร้างความแค้นให้เรา

ส่วนอีกหนึ่งครอบครัวค่ะ

เป็นลูกชายของนายจิรวุฒินะคะ
ก็บอกว่าได้คุยกับพ่อก่อนวันเกิดเหตุ

ส่วนใหญ่ก็เล่าเรื่องงานเกี่ยวกับงานที่ออกนอกพื้นที่
ไม่ได้คุยเรื่องของการทำงานในสถานีวิทยุกันสักเท่าไหร่

สำหรับผู้ก่อเหตุเคยเจอกันตั้งแต่เด็กค่ะ

ก็ไม่แน่ใจว่ามีอาการป่วยทางจิตทางประสาทด้วยหรือเปล่า
ทางครอบครัวบอกว่าอโหสิกรรมนะคะ
เพราะโกรธไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
ไม่มีใครรู้ดีกว่าผู้ก่อเหตุกับเหยื่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
อยากบอกพ่อว่าพ่อเป็นข้าราชการที่มุ่งมั่นทำงานอย่างจริงจัง

ถือว่าเสียชีวิตในหน้าที่ตัวลูกเองก็พอใจและภูมิใจในตัวพ่อค่ะ

แกดูใจดีแต่บางครั้งแกเหมือนจะอาจจะ

ผมไม่แน่ใจว่าแกมีโรคประจำตัวอะไรทางจิตหรือเปล่า
ก็ทุกคนก็ช็อกแหละครับเป็นปกติ

อโหสิกรรมอะไรให้แกหมดแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่ามันก็โกรธแค้นเครื่องอะไรไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
ผมก็เลยก็ได้แต่ยอมรับอะครับว่ามันเกิดขึ้นไปแล้ว
พ่อเป็นข้าราชการที่ค่อนข้างที่จะมุ่งมั่นทำงานแบบแกทำงานจริงจังมากครับ
ลงพื้นที่อะไรทำงานตีหนึ่งตีสองก็อยากจะบอกพ่อว่าพ่อทำเต็มที่แล้วครับ
แล้วก็แกรักงานราชการมาก ผมก็ถือว่าแกได้ตายในหน้าที่แล้ว ก็ภูมิใจในตัวแกครับ
ส่วนครอบครัวของผอสานิทค่ะพันตรีอำนาจบุตรมังกูลเป็นพี่ชายของผอสานิทนะคะ
ก็บอกว่ารู้ข่าวว่าน้องชายเสียชีวิตจากเพื่อนที่จังหวัดพิศนุโลกโทรไปแจ้งข่าว
ตอนแรกไม่เชื่อด้วยซ้ำเพราะน้องชายเป็นคนดีเป็นคนร่าเริงพูดจาดี
ไม่เคยมีปัญหากับใครที่ผ่านมาน้องไม่เคยเล่าเรื่องงานให้ฟัง
แต่เคยเข้าไปที่ทำงานของน้องชายไม่เคยเจอในวิมคนก่อเหตุค่ะ
เมื่อวานนี้ตัวพี่ชายของพอสานิทบอกว่ามันก็มีเหตุประหลาดเกิดขึ้นนะ
เพราะมีความรู้สึกเหมือนน้องขับรถไปหา
ตอนเก้าโมงเช้าได้ยินเสียงแปลกแต่ไม่ได้ออกมาดู
คล้ายกับเป็นลางสังหรณ์จนมารู้ข่าวร้ายว่าน้องชายเสียชีวิตค่ะ
ถ้าน้องเราดุหรือมีนิสัยดุดันหรืออะไร

ก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
วันนี้ผู้เสียชีวิต
ที่ถูกในวิมยิงเนี่ยนะครับ
ทั้งสามศพได้ถูกเคลื่อนศพมาที่วัดคูหาสวรรค์
นี่ฮะญาติญาติได้ ตั้งพิธีรดน้ำศพพร้อมกันที่สาราในวัด
นี่ครับ ก็มีท่านรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะฮะ
ก็คือนางพิชยาเมืองเนาและนางทัศนีผลชานิโกนะครับ
มาเป็นประธานในพิธีรดน้ำศพนะครับ
ระหว่างพิธีรดน้ำศพภรรยาของนายภูมิสลันซึ่งอยู่ในอาการโศกเศร้า
ก็ถึงกับหน้ามืดเป็นลมเลยนะฮะ อืม นี่ค่ะ
เพราะว่าร้องไห้ตลอดเวลา
นะครับ ญาติญาติก็ต้องช่วยกันพยุงนะครับ
ช่วงที่มารดน้ำศพสามี
แล้วก็อีกสองศพที่เป็นเพื่อนร่วมงานของสามี
เช่นเดียวกับนางวาสนาภรรยาของผอสานิทนะครับ
ก็เป็นลมขณะกำลังรดน้ำศพร่างของสามีเช่นกันนะครับ
กู้ภัยต้องมาช่วยกันนำตัวขึ้นรถเข็น
แล้วก็พาไปเช็คอาการที่โรงพยาบาลพระพุทธชินราชด้วยนะครับ

ครอบครัวของผู้เสียชีวิต ตอนนี้ยังอยู่ในอาการโศกเศร้านะครับ
ขณะที่เรื่องของการสวดพระอภิษฐรรมศพนะครับ

หลังจากนั้นจะสวดพระอภิษฐรรมศพทั้งหมดเนี่ยรวมสามคืนนะครับ
และจะมีพิธีชาปนกิจศพ วันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้นะครับ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปที่บ้านของในวิมผู้ต้องหาด้วยนะคะ ครับ

เพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่รอปภบอกว่า
จะมีการลื้อถอนในวิมเคยอยู่บ้านหลังนี้
แล้วพอให้ในวิมย้ายไปอยู่อาคารเครื่องส่งอาคารสีม่วงอะค่ะ
แล้วในวิมเหมือนกับเคืองผอ ที่แบบต้องย้ายไปต้องรื้อตรงนี้
เป็นลักษณะแบบนี้นะคะเป็นบ้านไม้มีใต้ถุนแบบเนี้ย

ตามข้อมูลเนี่ยคือเป็นบ้านพักราชการหลังเก่า
เขาจะลื้อเพื่อสร้างบ้านพักราชการหลังใหม่
แต่ระหว่างที่ให้ในวิมไปรอการสร้างอาคารหลังใหม่เนี่ย

อันนี้เป็นสิ่งที่ทางรอปภของสถานีวิทยุเขาให้ข้อมูลไว้นะคะ
และที่เราไปเนี่ยก็เราอยากจะไปดูด้วยว่า
สิ่งที่ในวิมผู้ต้องหาบอกว่าตัวเองเนี่ยพกมีดหมอ
เป็นมีดที่ลงอาคมเขาเชื่อเรื่องศัยศาสตร์
แล้วเอามีดนี้ไปก่อเหตุแทงผอจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
มันมีเรื่องราวของเครื่องรางของขลังอะไรอยู่ที่บ้านพักตรงนี้ไหม
คือบริเวณบ้านนะคะก็มีข้าวของวางกระจัดกระจายเต็มไปหมดนะคะ
ทั้งกล่องทั้งเก้าอี้ ทั้งพัดลมตู้เย็น
นี่นะคะกระจัดกระจายแบบนี้ มีรถจักรยานรถจักรยานยนต์
มีพวกของเก่าค่ะที่ในวิมผู้ต้องหาสะสมเอาไว้
หน้าบ้านมีนางกวักนะคะครับ
ห้องพัก ในอาคารเครื่องส่งที่ในวิมไปอาศัยอยู่ชั่วคราวก่อนเกิดเหตุ
ก็มีข้าวของวางเต็มห้องเหมือนกัน
ก็มีทั้งเครื่องใช้ต่างค่ะตู้เย็นพัดลมกล่องกระดาษตะกร้าเสื้อผ้าอุปกรณ์ช่าง
ถ้าจะพูดถึงความเชื่อที่ในวิมพูดเอาไว้เกี่ยวกับการสะสมของเก่า
ชอบเรื่องศัยศาสตร์รวมถึงมีมีดหมอติดตัวเอาไว้เนี่ยนะ
ทีมข่าวก็เลยนำภาพถ่ายเนี่ยค่ะ
ไปให้พระเลขานุการวัดราชบุรณะจังหวัดพิศนุโลกวิเคราะห์ดู
ว่าสิ่งต่างๆที่อยู่ในบ้านพักของในวิมผู้ต้องหามันมีอะไรที่เป็นลักษณะของไสยศาสตร์ไหม ครับ
จากภาพถ่ายเรื่องของมีดเนี่ยนะคะ
ทางพระท่านบอกว่า นักสะสมมีดที่เป็นมีดหมอเนี่ยเขาจะเรียกมีดลักษณะแบบนี้ว่ามีดพยุหคีรี
ตามแบบฉบับมีดหมอที่ดังในวงการเครื่องรางของขลังอะค่ะ
มีดแบบนี้ก็มีแหล่งผลิตอยู่ในพื้นที่อำเภอพยุหาคิรีจังหวัดนครสวรรค์ก็มี
ปัจจุบันช่างฝีมือที่เขาผลิตแล้วขายตามท้องตลาดก็มีขายเยอะ
แล้วท่านก็เลยเทียบเคียงกับมีดที่เป็น
เครื่องรางของขลังลงอาคมอะไรที่เขาซื้อขายกันอะ
ก็เลยเอามาให้ทีมข่าวของเราดูลองเปรียบเทียบดูคือจากภาพถ่ายมีดหมอของในวิมผู้ต้องหาค่ะ
พระท่านบอกว่าก็ดูเหมือนว่าในวิมจะมีความรู้เรื่องมีดหมออยู่พอสมควร หรือฮะ
ใบมีดด้ามมีดเหมือนกับเก็บเอาไว้นานแล้วด้วยซ้ำ ครับ
มีดหมอเปรียบเสมือนวัตถุมงคลอย่างหนึ่งที่คนธรรมดาทั่วไปเขาก็พกติดตัวกันบ้าง
พระท่านบอกว่าถ้าถามว่าแปลกไหมที่คนคนหนึ่งจะพกมีดหมอที่มีคาถาอาคมแบบนี้
ท่านก็บอกว่าถ้าคนที่เชื่อมันก็ไม่แปลกอย่างเซียนพระคนชอบพระเครื่องเขาก็นิยมเขาก็พกกันจริงจริงครับ
แต่ถ้าหากว่ามีวัตถุมงคลหรือของขลังแต่ไปประพฤติไม่ดี ไปก่อเหตุไม่ดี อืม
ของขลังก็เหมือนกับงูที่ย้อนกลับมาฉกเราตอนไหนก็ได้ค่ะ

อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราเชื่ออย่างนั้น

อันนี้เราก็ไม่รู้เพราะเราก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้
มีดหมอเนี่ยเขาบอกว่าตัดกงตัดกรรมตัดได้จริงไหม

ก็อย่างที่พระท่านบอกนะฮะมันก็เป็นแค่ความเชื่อ

ของดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายท่านก็คุ้มครองแต่คนที่ทำความดีเท่านั้น